ก็ตกอกตกใจกันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าเมื่อช่วงสายของวันนี้เนี่ย เราได้ทราบข่าวว่ามีรถตู้ของทีมงานและนักแสดง สมทบค่ะ โอ้โฮ
จากซีรีส์วัยรุ่นชื่อดังเรื่องบังเอิญรักเกิดไฟลุกไหม้คุณ
ระหว่างที่กำลังเดินทางไปถ่ายทำเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่คือจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะ
แต่จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ถนนขึ้นเขาดอยขุนตานจังหวัดลำปาง

ต้องค่ะสาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากแก๊สรั่วนะคะโดยทางทีมดูแลนักแสดงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังบอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ
จนถึงบริเวณที่จุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะตัวรถเนี่ยมันเริ่มมีประกายไฟขึ้นรอบๆคันคนขับเห็นว่ามันผิดปกติแล้วก็เลยลงไปดูแต่พอลงไปดูรถนะคะคุณรถมันดันไหลแล้วก็เกิดทับขาคนขับด้วย
ประกอบกับมีรถบรรทุกเนี่ยมาชนท้ายเข้าอีกรอบหนึ่งจึงได้รับบาดเจ็บค่ะนี่คือคนขับได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมแล้วรถตู้นั้นก็เกิดเพลิงไหม้ไฟไหม้ทั้งคันเลยส่วนนักแสดงในรถประกอบไปด้วยน้องเบสน้องซันนี่น้องสุดยอด และทีมงานก็พยายามหนีลงจากรถแต่ประตูรถมันไม่สามารถเปิดได้ ทำให้ทุกๆคนเนี่ยที่ติดอยู่ในรถเนี่ยนะคะต้องปีนป่ายออกมาทางหน้าต่างคุณผู้ชม ค่ะโอ๊ย
ทำให้เข้าของส่วนตัวอุปกรณ์ทำงานเงินสดหรืออะไรต่างเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลยซึ่งตอนนี้ปลอดภัยหายห่วงทุกคนรอดไปก่อนดีกว่านะคะคุณแต่ว่าน้องและทีมงานก็มีอาการขวัญเสียอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะคะแล้วก็กำลังจะให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นรอประเมินสภาพจิตใจว่าจะสามารถด